มาดูเรื่องของเกษตรกรนะครับ
ผู้ที่จะต้องสัมผัสกับการหาทางทุกวิถีทางให้พืชผลผลผลิตเนี่ยได้ผลดี
แล้ววิธีการหนึ่งก็คือการใช้ยาค่าย่าเพื่อกำจัดวัชพืชต่าง
ทีนี้การฆ่าย่าเนี่ยวิธีการพ่นยาฆ่าย่าจะมีอย่างหนึ่งคือการใช้ถังเนี่ยฮะใส่น้ำยาฆ่าย่าเนี่ย
แล้วก็แบกไปแบกไปเหมือนสะพายเป้นะแล้วก็พ่นไปด้วยนะครับ
วิธีการต่างในการใช้มันต้องมีการ อบรมแล้วก็เรียนรู้ให้มันถูกต้องที่สุดนะครับ
ไม่ให้เป็นอันตรายกับตัวเองนะครับแล้วก็คนรอบข้างด้วย
เพราะว่าสารของยาค่าย่าต้องยอมรับว่ามันแรงจริง

ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับมีเรื่องที่แบบ ต้องเป็นอุทาหรณ์นะครับแล้วก็บอกกันเลยนะฮะ
เพราะว่าผู้ที่เปิดเผยข้อมูลเนี่ยเป็นคุณหมอนะครับ
แพทย์หญิงนัฐการชื่นชมท่านเป็นอายุรศาสตร์โรคติดเชื้อของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
เมื่อแปดวันก่อนมีคนไข้ผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนไทยวัยกลางคน มาหาหมอนะครับมาที่
ห้องตรวจผู้ป่วยนอกด้วยอาการอ่อนเพลียนะคือตาเนี่ยเหลืองเลยตัวก็เหลืองหายใจเหนื่อย
เขาสงสัยว่า แผลที่ก้นของเขาเนี่ยจะติดเชื้ออะไรหรือเปล่า หมอก็บอกเอ๊ะฟังดูก็แปลกๆนะครับไหนขอดู
หน่อยนะเขาก็ถลกสโรงขึ้นคุณหมอบอกพอเห็นแก้มก้นเนี่ยโอ้โหแล้วดูท่าทางเขา
ทุกข์ทรมานเจ็บปวดจากแผลมากคือใส่กางเกงไม่ได้เลยอะ ต้องนุ่งสโรงมาโรงพยาบาลนะครับ
แผลถลอกลึกสีแดงแจ๋เลยคุณหมอบอกนะอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ
ไม่มีหนองนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไปทำแผลที่อนามัยใกล้บ้านทุกวัน
หมอก็ถามว่าเอาแล้วไปโดนอะไรมา เขาบอกว่าเขาผสมยาฆ่าย่าใส่ถังแบกขึ้นหลังไปฉีดในไร่
แล้วถังมันรั่วฮะ ค่ะ ยาฆ่าย่ามันไหลรถลงมาที่แผ่นหลังกับก้นของเขา แต่เขาบอกว่าเขาไป
น้ำแล้วนะหมอ แต่แผลมันลึกมันเจ็บแสบมากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดวันก่อน
ก่อนที่จะมาหาหมอนะครับ หมอบอกหมอก็ทีนี้ก็โอ้โหรีบเลยนะครับ
ก็จัดการทำเรื่องนอนโรงพยาบาลให้คนไข้เพราะไม่ใช่เคสแรกที่เคยเจอนะครับเคยเจอคนไข้ที่เป็นชาวนาต้องเสียชีวิตเพราะ พาราควอตที่เป็น ยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้นะครับเคยเจอแบบนี้มาสองคนก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ทำการตรวจทุกอย่างนะครับ
ผลเลือดออกมา คนไข้ผลเลือดไม่ปกติค่าตับก็เหลืองมาก
ซเรย์ปอดเริ่มเห็นฝ้าขาวนะครับสุดท้ายแล้ว คนไข้รายนี้เสียชีวิตฮะ
อืมเสียชีวิตจากการใช้ยาฆ่าญาติที่แบกหลังไปฉีดในไร่
แล้วถังมันรั่วไหลลงแผ่นหลังกับก้น ค่ะคุณหมอท่านนี้บอกว่า
มีหลายเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะลักษณะคล้ายกันคือส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรที่ถ้าหากว่าตัวเป็นแผล
มีบาดแผลมีอะไรอยู่แล้วก็ไปโดนยาฆ่าวัชพืชพาราคอตตัวนี้เข้าไปนะโอ้โห หนักทุกราย
โอ้โหคือหมอบอกว่าโอกาสรอดเนี่ยน้อยมากนะมารักษายังไงโอกาสรอดก็น้อยมากนะครับ
รอดปีนึงเนี่ยที่โรงพยาบาลที่คุณหมออยู่นะที่แม่สอดจังหวัดตากนะมีเกษตรกร มารักษาลักษณะของการ ได้รับสารพาราควอตยาฆ่าหญ้าเนี่ย
เกือบยี่สิบเคส รอดแค่หนึ่งถึงสองเท่านั้น อันนี้ไม่นับกรณีไปหยิบผิด ค่ะ ใช่
นึกว่าเป็นน้ำดื่มเพราะใส่ขวดเอาไว้แล้วไปดื่ม ไม่นับกรณีมีปัญหาซึมเศร้า
เอามาใช้กินฆ่าตัวตาย อยากจะลาโลกอะไรแบบเนี้ย
ส่วนกรณีนี้คือการถูกหรือสัมผัสยาฆ่าย่าแต่คนไข้เคสนี้ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณหมอบอกว่าเพราะเนี่ยแบกใส่หลังไปฉีดไปพ่นแล้วมันรั่วฮะ ลดลงหลังแล้วก็ไปถึงก้น
คุณหมอบอกว่าเป็นหมอมาสิบห้าปีเห็นคนไข้ต้องตายด้วยพิษพาราคอตมานับไม่ถ้วน
ดูจากปริมาณการกินถ้ามากกว่าสองช้อนโต๊ะขึ้นไปส่วนใหญ่ไม่รอด
เพราะฉะนั้นก็เลยโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนกัน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
ที่ผู้ป่วยที่คุณหมอเปิดเผยอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ
ซึ่งจากการสำรวจพบว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ทำการเกษตรเกือบทั้งอำเภอ
แล้วมีการใช้สารเคมีต่างเยอะแยะไปหมดเลย
จนถึงขั้นคนในพื้นที่บอกว่าเขาพูดกันว่าถ้ามาถึงพบพระเมื่อไหร่
ไม่ต้องมีใครบอกหรอกว่าถึงพบพระแล้ว
แค่มองขึ้นไปบนฟ้าแล้วไม่เห็นนกเนี่ยเนี่ยคือถึงพบพระแล้ว
เพราะว่าขนาดนกยังไม่กล้าบินผ่าน พื้นที่การเกษตรแบบเต็มไปด้วยสารเคมี
นายสงัดวินนันผู้ใหญ่บ้านหมู่หกแล้วก็เป็นเกษตรกรด้วยนะครับ
อยู่ที่ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระบอกว่า
พอทราบข่าวเรื่องนี้ก็รีบแจ้งเตือนเกษตรกรแจ้งเตือนชาวบ้าน
ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้สารเคมีโดยเฉพาะพาราคอตนะครับ
เพราะว่าเป็นสารอันตรายซึ่งการใช้สารเคมีต่างเกษตรกร
ต้องมีความรู้ในการป้องกันตัวด้วยเพราะเป็นสารอันตราย
เมื่อใช้แล้วต้องรีบทำความสะอาดร่างกาย
ส่วนคนที่เสียชีวิตก็อาจจะมีบาดแผลอยู่แล้ว
พอสารเคมีรั่วใส่ตัวนะครับก็ซึมเข้าในร่างกาย
แล้วก็เกิดเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น

ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ
การใช้สารเคมีพ่นด้วยตัวเองก็ดีหรือใช้แรงงานก็ดีก็
ป้องกันไว้ ตอนพ่นก็ ใส่หน้ากากนะครับใส่ปิดปากปิดจมูกไว้นะครับ
พ่นเสร็จก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำให้สะอาด
ป้องกันหรือระมัดระวังไว้การใช้สารเคมีเพื่อความปลอดภัย
เป็นผู้พ่นสารเคมีนั้นให้ไปขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร
ซึ่งในจังหวัดตากเองเนี่ยก็มีสวพดอยมูเซอร์

ไปขอขึ้นทะเบียนแล้วก็ขอรับการอบรม
ซึ่งเขาจะได้ให้คำแนะนำการใช้ที่ถูกต้อง
คือคุณหมอนัฐกาลที่เปิดเผยเรื่องเนี่ยบอกว่า
วิงวอนให้ผู้เกี่ยวข้องพิจารณาเรื่องการมีอยู่ของ
ยาค่าย่าและสารเคมีตัวนี้มันอาจจะมีประโยชน์
แต่อีกด้านหนึ่งมันคือเพชรชฆาต
ดิฉันเคยไปทำหน้าที่พิธีกรเสวนา
คุยกับพี่น้องเกษตรกรเรื่องของพาราคอต
มันเป็นประเด็นที่คนในแวดวงเกษตรกรรมคุ้นเคยกันมานานหลายปีสำหรับการใช้พาราควอต
คือเกษตรกรเขามองว่าก็เขาจำเป็นต้องใช้ถ้าเขาไม่ใช้พาราควอตเขาจะไปใช้อะไร
พาราคอตเนี่ยใช้นิดเดียวมันออกฤทธิ์เร็วค่ะ
แต่มันเป็นสารอันตรายมากหลายประเทศเขาห้ามใช้นะคะ
คือเขาแบนการใช้สารนี้แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยยังอนุญาตให้ใช้ได้ในพืชผลทางการเกษตรที่เป็นภาคเศรษฐกิจบางอย่างบางชนิด
แต่เขาก็จะมีการฝึกอบรมให้ว่าควรจะใช้ลักษณะไหนยังไงถึงจะเหมาะสม
แต่ก็มีหลายภาคส่วนที่พยายามรณรงค์ว่าเลิกเถอะแบนเถอะห้ามใช้พาราคอตในบ้านเราเถอะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองทางด้านของคณะกรรมการวัตถุอันตราย
มีมติว่าไม่ยกเลิกให้ใช้พาราคอตต่อ
แต่ก็มีมุมคนที่เขาออกมาต่อต้านและพยายามรณรงค์เรื่องนี้เยอะ
เคยเข้าไปดูในเพจของมูลนิธิสืบนะคะเสถียร
เขาบอกพาราคอตนะเวลาอยู่ในผักผลไม้มันล้างไม่ออกนะ
เดือดของมันอยู่ที่สามร้อยองศาเซลเซียส
ต้มมันยังไม่ออกเลยยังไม่หมดเลยยังอยู่ในผักผลไม้ของเราอยู่เลย
อันนี้เป็นแง่มุมของนักวิชาการที่เขาวิเคราะห์นะ
มันไม่ได้เป็นอันตรายแค่ตัวเกษตรกร
มันส่งผลไปต่อเนื่องเป็นทอด
ถึงสิ่งแวดล้อมไปถึงคนกิน
แต่เรื่องนี้ก็เลยพูดถึงกันมานานมากค่ะ
ก็เลยรอดูอยู่ว่าพาราคอตจะอยู่กับเกษตรกรไทยไปอีกนานขนาดไหน
หรือมีตัวอื่นมาทดแทนที่เขามีมติให้ใช้ต่อ
เพราะเขาบอกว่าไม่อย่างนั้นเกษตรกรก็ต้องไปหาสารเคมีตัวใหม่
เพื่อมาใช้แทนแล้วมันอาจจะแรงกว่า